แต่ว่าข่าวต่อไปเนี่ยต้องบอกว่าเราขอพัก
พักเรื่องเฉาเรื่องร้อนเรื่องปวดหัวของครอบครัวพี่เสกโลโซแป๊บนึง
เพราะว่าเรามีเรื่องราวดีกับพี่เสกเนี่ยเกิดขึ้นแล้ว

ถูกต้องคุณมาฟังก่อนว่ามันคือเรื่องอะไรนะคะ
รับรองว่าแฟนที่คิดถึงลีลาแบบบล็อกเกอร์ของพี่เสก
ต้องนับวันรอแล้วค่ะเพราะว่าล่าสุดออกมาคอนเฟิร์มแล้วนะคะ
หลังจากขึ้นโรงขึ้นศาลเป็นว่าเล่น
แถมต้องเข้ารับการรักษาอาการไบโพล่าเป็นเดือน

พี่เสกโลโซเตรียมขึ้นคอนเสิร์ต ยี่สิบหก มกราคมนี้ค่ะ
ที่บ้านรหัสน้ำจังหวัดสมุทรปราการ
แล้วก็ถือว่าเป็นการรับงานโชว์ครั้งแรก

แฟนเนี่ยเตรียมมามันกับพี่เสกกันได้เลย
ก็คือคุณอีฟแฟนของพี่เสก

พร้อมกับบอกว่าเรามาแล้วเรามาตามคำเรียกร้อง
เออเป็นการคอนเฟิร์มนะให้กับแฟนเลยก็ว่าได้
ความนี้เลยนะคะแต่ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ
พี่เสกกลับมาขึ้นเวทีหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลนะ
กลับไปคือเดือนที่แล้วพี่เสกเขาได้มีโอกาสไปร่วมร้องเพลง
ในงานการกุศลมาแล้วด้วยครั้งหนึ่งเสียงร้องรีลาที่คุณผู้ชมเห็น
อาจจะดูซอบลงไปหน่อยนะเพราะว่าเป็นงานการกุศล
โอ้โห ต้องใช้เสียงนี้ในการร้องเพราะว่าไหนๆพี่เสกจะกลับมาแบบว่า
แฟนที่คิดถึงฝีไม้ลายมือผลงานการโซโลกีต้าอะไรต่างเนี่ย
เตรียมตัวนับถอยหลังกันเลย ยี่สิบหก มกราคมคมนี้คอนเฟิร์ม
นี่แสดงว่าอยากดูมากคือหลายคนคิดถึงพี่เสกมาก
ฉันทำผมรอพิเศษอยู่นะอ๋อทรงเดียวกันเลยจ้ะ
ถ้าพี่เสกยาวอย่างนี้นี่ใช่เลยนะคะ
เขาคืออัจฉริยะทางด้านดนตรีด้านนี้
ว่าเด็กยุคใหม่ยุคหลังอาจจะไม่ค่อยรู้จัก
มีพี่เสกเป็นไอดอลนะหลายคน
แต่บางคนเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้มาเห็นพี่เสกในอีกลุคนึง
ที่มีข่าวเฉาเยอะอาจจะไม่ค่อยประทับใจ